นะครับซึ่งนักกีฬาที่ติดโควิดในชุดแรกไปนะครับ
ก็จะมีชุดเฉพาะกิจที่ต้องเดินทางไปแข่งขันด้วยนะครับ

หลังจากที่สาพันธ์วอเล็กบอลนานาชาตินะครับอนุญาตให้ส่งทีมชุดใหม่
ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนแทนชุดเดิมที่พบการระบาดของโควิด สิบเก้า
สมาคมก็เรียกนักกีฬานะครับจากสี่ทีมที่เข้ารอบสุดท้ายในศึกไทยแลนดลีก
ซึ่งยังมีสภาพร่างกายที่พร้อมอยู่แล้วรวมถึงประสบการณ์ในเกมอนาชาตินะครับ
ก็บอกว่าใครสมัครใจจะมานะครับก็มาเลยเนื่องจากว่าไม่มีเวลาในการรวมทีม
นักกีฬานะครับที่ตอบรับนำโดยหกเซียนเลยครับ
วิลาวันอภิญญาโพนุสราต้อมคำปลื้มจิตถินขาวอนุมาสิทธิรักษ์มริกากันทองอำพรย่าผา
โดยมีกัปตันแคร์กิติคุณศรียุทธวงศ์นะครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ
ด้านเรืออากาศเอกจากสุวรรณโตเจริญเลขาธิการสมาคมกีฬาวอเล็กบอล
ก็บอกว่าสาเหตุที่ยังไม่เรียกนักกีฬาสี่คนที่ไม่ติดโควิดในชุดแรก
สมทบกับทีมชุดเฉพาะกิจแม้ว่าสี่คนนี้จะตรวจไม่พบเชื้อ
และความกังวลของนักกีฬาชุดสองจึงให้กักตัวครบสิบสี่วัน
ก่อนตัดสินใจเรื่องการเปลี่ยนตัวนักกีฬาภายในวันที่เก้ามิถุนายนนะครับ
วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็จะไปแข่งขันที่อิตาลีนะครับยี่สิบพฤษภาคม
ซึ่งสมาคมก็จะให้ทีมชุดนี้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ก่อนที่จะเดินทางครับ